ไปดูบรรยากาศเนื่องในวันพระใหญ่วันนี้วันวิสาขบูชานะครับ
ใช่ค่ะนอกจากพุทธศาสนิกชนชาวไทยแล้วนะคะ
ยังมีทูตานุทูตจากเก้าประเทศมาร่วมพิธีสำคัญนี้
เนื่องในวันวิสาขบูชากันด้วยนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามนะคะหรือว่าวัดโพค่ะ
มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะคะ
เดินทางมาร่วมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้า
พร้อมกันนี้ก็ยังมีผู้บริหารจากกระทรวงวัฒนธรรม
และทูตานุทูตจากเก้าประเทศมาร่วมงานด้วย
แก่กัมพูชาอินเดียศรีลังกาจีนญี่ปุ่นเวียดนามภูตานลาวและเมียนมา
มาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์รักษาศีลเข้าวัดเวียนเทียน
ร่วมกับพุทธศาสนิกชนชาวไทย
ถือว่าเป็นการสารสัมพันธมิตรีในมิติทางพระพุทธศาสนานะคะ
โดยงานนี้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายวีระโรจน์พจนรัตน์มาร่วมงาน
และกล่าวว่านอกจากพิธีเจริญพระพุทธมนต์เข้าวัดเวียนเทียน
เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วนะคะ
ยังมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอื่นด้วยค่ะ
เช่นการประกวดสวดมนต์หมู่ธรรมนองสรพัญญะ
การประกวดบรรยายธรรมและการประกวดสวดโอเอวิหารราย
หลังจากนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมต่างจัดขึ้นตลอดทั้งวันด้วย
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังค่านิยมและจิตสำนึกที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน
รวมถึงประชาชนให้ได้ระลึกถึงความสำคัญ
ในฐานะที่วันวิสาขบูชานั้นเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
และเป็นวันสำคัญสากลของโลกด้วย
วันวิสาขบูชานั้นก็ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของทุกปีนะคะ
เป็นหนึ่งในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
นั่นก็คือมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นวันคล้ายวันประสูจน์วันตัดสรุและปรินิพานของ

โดยองค์การสหประชาชาติได้มีมติรับรอง
ให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก
ตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเป็นต้นมาค่ะ